อีกหนึ่งเรื่องแปลกนะคุณผู้ชมไปติดตามกันหน่อย
ไปดูความแปลกอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
ต้นตานต้นตานพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เป็นพันธุ์ประหลาดหรือเปล่า
มันมียอดแทงออกมานะสามยอดอะ สุดยอดเลย
ยอด ก็สุดยอดอะนะ สุดยอด สุดยอดสามยอดเนี่ย
ไปดูความสุดยอดของสามยอดที่โผล่แทงขึ้นมา
เห็นไหมเป็นเหมือนสามงามแต่ขึ้นมาเป็นสามยอดแบบนี้

เป็นที่มาของคำว่าสุดยอดจริงนะครับเป็นต้นตาลสามยอด
ที่พบที่แปลงนาข้าวหลังบ้านเลขที่แปดแปด
ทับสองแอดแอดแปดแปดทับสอง บ้านเลขที่ไม่ต้องย้ำ
กลัวจะไปไม่ถูก ไปดูเขาไม่ได้ไปดูเขาดูกับเรา
บ้านเลขที่แปดสิบแปดทับสองหมู่สี่บอกให้ครบก่อนน้องใบตอง
นี่อยู่ที่บ้านดอนจันตะบนบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
ลักษณะมันเป็นต้นตานที่มีความสูงมากสูงเนี่ยประมาณสักยี่สิบห้าเมตร
ความใหญ่ของมันก็มีเหมือนกันเพราะว่าขนาดของต้นตาลเนี่ย
ก็สักสองคนโอบที่แปลกประหลาดก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ชี้กันเห็นแบบนี้ขึ้นมาเป็นสามยอดก็แปลกประหลาดดี
ไม่เคยพบไม่เคยเห็นเลยนะเลยนี่มากอดมากอดแบบนี้
โอบกันเข้าไป เขาบอกว่าขนาดกว้างความอวบอันของมันเนี่ยอยู่ที่สองคนโอบ

ถามเจ้าของที่ครับก็คือนางดาวเรืองนวลปรางนะครับ
ก็เล่าว่าตั้งแต่จำความได้นะก็เห็นต้นตาลสามยอดนี้ขึ้นอยู่กลางทุ่งนาแล้ว
คาดว่ามันจะมีอายุสักสองร้อยปีได้ตรงที่นาผืนนี้นะครับ
เพราะว่าเขาผ่านไปผ่านมาสู่รุ่นสู่รุ่นเข้าไปเนี่ยนะครับ
โอ้โหตั้งรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็สามชั่วอายุคน
เขาว่ากันแบบนั้นสำหรับต้นตานต้นนี้ค่ะแล้วเขาก็บอกอีกว่า
คุณตาคุณยายเคยเล่าให้ฟังว่าต้นตาลต้นนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่
มีความเชื่อว่ายอดตรงกลางตรงยอดเนี่ยตรงกลางเลยนะ ค่ะ
นี่คือผู้ชาย ส่วนซ้ายขวานั้นคือเป็นผู้หญิง
ความเชื่อของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาเล่ามาแบบนี้
รุษเขาเล่ามาแล้วมันมีความประหลาดอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับพี่ดาวเรืองเจ้าของที่ดินเนี่ย
เขาฝันฮะเห็นผู้ชายหนึ่งคนและผู้หญิงสองคน
แต่งกายชุดไทยโบราณเดินออกมาจากต้นตาลสามยอดต้นนี้
พร้อมกับส่งสัญญาณส่งซิกก็คือยิ้มให้
แจกยิ้มให้ ยิ้มให้ปั๊บสักครู่ก็เดินหายกลับไป อุ้ยขนลุกค่ะ
โอ้โหพอฝันแบบนี้ปั๊บนะฮะพี่ดาวเรืองรุ่งเช้ามารีบตื่น
แล้วไปจุดทูบไหว้อธิษฐานขอโชคขอลาบพร้อมกับทำยังไงรู้ไหม ยังไงคะ
โอบกอดครับกอดเลย ใช่ โอบแบบตะกี้เลย โอบแบบด้วยความรัก
ใช่มอบความอบอุ่นให้กับต้นตาลต้นนี้กอดเข้าไปเลยครับ
โคนลำต้นแล้วเขาบอกว่าหลังจากนั้นนะถูกลอตเตอรี่
รางวัลเลขหน้าสามตัวคือศูนย์สามหนึ่ง นั่นคือคำบอกเล่าเขานะ ว้าว
เราก็ไม่ได้ไปพิสูจน์นะว่าเขาถูกจริงหรือไม่จริง
เขาเล่ามาแบบนี้หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับ
ข่าวตานสามยอดสุดยอดแบบนี้แพร่สะพัดออกไปก็เริ่มมีชาวบ้านครับ
แล้วก็บรรดานักเสี่ยงโชคเหล่าบรรดานักคณิตศาสตร์
ที่ไม่ประสานงานกับทางภาครัฐเนี่ยนะ มากันเพียบเลย
มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันบ้าง
เอ้าคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่จะไปกราบไหว้ขอพร
ต้นตาลสามยอดนี้คุณพี่เขาก็ไม่ได้ห่วงห้ามนะ
คุณพี่เจ้าของพื้นที่เจ้าของไร่เจ้าของนา จะมาก็มาได้
ขออย่างเดียวเถอะขอเลยละกัน
อย่าได้จุดทูบเลย
กลัวกลัวว่าจะไปรบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่
อย่าไปจุดทูปแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าอยากจะไปขอโชคขอลาบ
ให้ไปกอดอย่างเดียวไปกอดที่โคนต้นอะ เหมือนที่คุณพี่เขาทำ
ใช่ครับก็เชื่อว่าอาจจะได้โชคได้ลาบกันไป
สำหรับงวดที่จะถึงนี้ ครับเอา สิบเจ็ดมกราคม
ก็ว่ากันไปนะเป็นเรื่องความเชื่อค่ะเออ
แล้วก็เราก็มาเล่าให้ฟังกันแบบนี้ว่ามันก็มีข่าวแบบนี้เหมือนกันนะ
อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับคุณผู้ชมฮะไปก็เตรียมตัวให้ดีนะฮะ
แป้งเปิ้งที่จะไปถูที่บริเวณโคนต้นไม่ต้องไปถูนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องทูบเทียนแป้งไม่ต้องไปแป้งเนี่ย
แต่ตัวและหัวใจพอ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปถูตรงต้น
ถูไว้ที่ตัวดีกว่าโรยตัวแล้วก็ไปกอด มันจะได้ไม่คัน
แล้วก็สไลด์ตัวตามโคนต้น มันยากอะคุณ
เอามาถูคุณนี่แหละดีที่สุดดิฉันว่า ฮะ
ของผมผมไม่มีเลขให้ จริงไม่ต้องใช้แป้งก็ได้แต่ว่า
ดิฉันคิดว่าสาเหตุที่ใช้แป้งเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้เห็นอะไรชัดเจนยิ่งขึ้น

เออแล้วแต่วิธีการของใครของมันก็แล้วกันนะคะ
แต่พี่เขาขอว่าอย่าจุดทูปเลยนะ
เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนรบกวนคนอื่นด้วยแหละ